ซึ่งคนโทน้ำอภิเษกนี้ถือเป็นภาชนะสำคัญ

และมีการทูลกล้าทูลกระหม่อมถวายตามโบราณราชประเพณี
ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ
ซึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็มีขั้นตอนการผลิตคนโทน้ำอภิเษกนี้อย่างพิถีพิถัน ติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ หลังจากได้รับพิมพ์เขียวหรือแบบคนโทน้ำอ
ที่ออกแบบโดยสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรแล้ว สุขชาติโคสบดี สำนักโรงองค์รัตนโกสินทร์เซรามิกสี่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี จึงรีบนำมาถอดแบบกลึงจากปูนปลาสเตอร์แล้วปรับแก้ไข จนได้ต้นแบบคนโทน้ำอภิเษก

โดยช่างเซรามิกจะนำแม่พิมพ์แต่ละชิ้นส่วน
ที่ตากทิ้งไว้ประมาณสามวันจนแห้ง

ดินอย่างดีราคาตันละประมาณ

ของโรงโอ่งรัตนโกศิลป์เซรามิกสี่
ในเครื่องกวนที่ใช้ใบพัดพลาสติก
หรือสแตนเลสที่มีความสะอาด
กวนจนได้ค่าความถ่วงจำเพาะ

นำมาใช้ผลิตคนโทน้ำอภิเษก

ขั้นตอนนี้จะต้องใช้ความพิถีพิถัน

หยอดน้ำดินอีกครั้งแล้วทิ้งไว้ประมาณ สี่

ถึงจะแกะพิมพ์และทิ้งไว้อีกประมาณหนึ่งวัน

ด้วยความร้อน เก้าร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส

ซึ่งทำให้ความคมชัดของลายกระจังลดลง

ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส

และทิ้งไว้ให้เย็นตัวอีก สิบสอง ชั่วโมง

ของทองคำแท้อยู่ร้อยละสิบ

พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
และตราสัญลักษณ์ประจำแต่ละจังหวัด

จะต้องเผาด้วยความร้อนที่สม่ำเสมอ
จึงจำเป็นต้องเลือกใช้เตาไฟฟ้า
เผาด้วยอุณหภูมิ แปดร้อย องศาเซลเซียส
ใช้เวลา ห้า ชั่วโมง แล้วทิ้งไว้ให้เย็นอีก สิบสอง ชั่วโมง

ทำให้การเผาแต่ละรอบทำได้เพียงสิบใบ
ระยะเวลาการผลิตที่มีเพียง สี่สิบห้า วัน

ต้องวางแผนการผลิตอย่างรอบครอบ

แม้จะมีท้อแต่ก็ไม่ถอย
แทบจะทุกวันหรือนับชั่วโมงได้เนี่ยปัญหาเกิดกับเราตลอด นะแต่เราก็ ว่างานนี้เป็นงานสำคัญเป็นงานอันทรงเกียรติเป็นพระราชพิธีเรา ต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จต้องทำให้ดีที่สุด เราก็ เป็นกำลังใจอย่างยิ่งกับเราก็คือพระองค์ท่าน
สิบนะพระราชวงศ์ทุกพระองค์ถือว่า เป็นกำลังใจให้กับเรา เซรามิกเคลือบขาวทรงน้ำเต้าลายกระจังทอง
หรือคนโทน้ำอภิเษกทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใบ
ผลิตออกมาได้อย่างงดงามสมพระเกียรติ
ปากคนโทมีความกว้างสิบเซนติเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนติเมตร

หากรวมกับน้ำหนักของคนโทจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดกิโลกรัม
ครอบครัวโคซาบดีเป็นครอบครัวช่างเซรามิก
ที่เคยได้รับความไว้วางใจจากกระทรวงมหาดไทย
ให้ผลิตคนโทน้ำในโอกาสมหามงคล
ในสมัยรัชกาลที่เก้าถึงสองครั้ง
และครั้งนี้ถือเป็นเกียรติและความภูมิใจที่สุดยิ่ง
ของครอบครัวและทีมช่างอีกครั้ง
ที่ได้รับความไว้วางใจให้ผลิตคนโทน้ำอภิเษก
ที่ใช้ในพิธีสำคัญในรัชสมัยรัชกาลที่สิบ